ไม่เสียได้ไงอะ อาจารย์น็อต ผม ผมจะดำเนินคดีคุณแล้ว อาจารย์น็อตนะทำผมเสียชื่อ รู้ไหมว่าผมเสียชื่อขนาดไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเซ็นก่อนไป เซ็นก่อน ไปเซ็น
คุณเป็นนักวิชาการประเภทไหน หวังผลการการเมืองหรือไม่ ใครใช้คุณมา
ใครใช้คุณมาทำลายผมหรือไม่ ผมถาม
หน่อย คุณไปให้ข่าวอย่างเนี้ย ผมเสื่อมเสียทั้งที่คุณต้องไปแก้ข่าว
ไอ้ความเป็นนักวินักวิชาการคุณแล้ว ทำอย่างนี้ไม่ได้ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้อาจารย์ออส คุณรู้ไหมเขาเขาตก
ใจทั้งทั้งเมืองเลย และใน
ขตเลือกตั้งผมด่าผมหมด คนที่รับของไป รู้ไหมผมเอาเงินเดือนที่จากภาษีประชาชน นะ
คืนให้ประชาชนตอนที่เขาวิกฤต ด้วยน้ำตา
แต่อาจารย์ออสมาทำลาย ผมแต่ไม่นึกถึงประชาชน

คุณบอกรู้จักผม แต่คุณทำกับผมอย่างเนี้ย
คุณทำเกินไปไหมใครใช้คุณมาคุณต้องชี้แจงหรือ
คุณ ใครใช้คุณมาหรือไม่ทำลายผม ไม่ถูก
อาจารย์เขาทำอย่างนี้ไม่ถูก วันดีคืนดีบอกหน้ากากที่ผม
เสียสละเงินเดือนไปซื้อให้ประชาชน บอกใส่แล้ว

ไม่เรียกว่าการทำลายกันเนี่ย หวังผลทางการเมืองเนี่ย

แสนกว่าบาท และคนที่รับไปเขาคาดหวังว่าสสเนี่ย
เป็นตัวแทนของเขาเนี่ยเสียสละเงินเดือนเนี่ย
และเอาสิ่งของที่อาจารย์เอาออกไปทำลายเกิดมะเร็งเนี่ย
ไปทำลายความชีวิตเขาอีกเหรอ คุณต้องรับผิดชอบ
เรื่องนี้อาจารย์น้องต้องรับผิดชอบ จะนิ่งเฉยไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาลัยคุณเนี่ยต้องรับผิดชอบด้วย
คุณทำอย่างนี้มันไม่ยุติธรรม
สำหรับคนที่เสียสละ ไม่ยุติธรรมสำหรับนายศิระ
คุณไม่มีเครดิตแล้ว
ต้นทุนทางสังคมคุณหมดแล้ว คุณทำอย่างนี้ แย่ง

นะเพราะให้ ทำให้ผมเสื่อมเสีย ทำไม่ถูก เอาการเมืองเข้ามายุ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใครใช้แกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วผมจะไปถึงมหาลัย ที่อาจารย์ออสใช้แหลกมาทำลาย ผมเนี่ย
ปีทีดีน้องคนนี้ใช่ไหมหรือเปล่าน้องคนนี้ใช่ไหมเอาไปให้อาจารย์ออสเนี่ย
โฟโฟถ่ายคลิปมั้งหน่อย พี่ใจเย็นๆนะ อะไร ไม่ไม่ผมผมผมผมไม่รับของใคร นะ วันเนี้ย
เรามาบอกว่าไม่ได้พูดได้ไง นะ ว่าไม่ไม่ก่อสารเกิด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
เขาทำงาน ผมมาก่อนเวลาเนี่ยแล้วพวกคุณหน่วงไว้เอาเอามาเซ็นเอามาเซ็น ไม่ใช่
คุณเอาถามว่าคุณหวังผล